เรื่องฮือฮาพาไปต่อที่สุรินทร์ทั้งสองท่านเคยเห็นพญาวัวไหม
พญาวัวคือพอมันคลอดออกมาแล้วลักษณะมันจะมีลักษณะเจ็ดอย่างพิเศษ
ที่มันตรงตามตำราที่เรียกว่าพญาวัว
ไปดูหน่อยว่าหน้าตาของพญาวัวเป็นยังไงคุณผู้ชมดูลักษณะมันดีมาก
เจ้าของเขาชื่อว่านายสมจิตนะฮะอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สิบเอ็ดตำบลไผ่
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์บ้านคุณแม่ผมด้วยนะอำเภอเดียวกันนะฮะ
คือคุณสมจิตนะเป็นอดีตนักมวยชื่อดังระดับประเทศเลยเขาได้ลูกวัวเกิดใหม่
เขาบอกว่าลักษณะมันตรงตามตำราคือพญาวัวลักษณะเด่นพิเศษเจ็ดอย่างมีอะไรบ้างตามตำรา
หนึ่ง หน้าเด่นคือหน้าด่างเป็นรูปใบโพสีขาวเห็นไหมฮะใบโพสีขาวอยู่บนหัวมัน
เอาหน้าแด่นนะฮะขออภัยลักษณะคือเป็นหน้าแด่นนะฮะคือมีใบโพสีขาวเป็นสีขาวตรงกลางนะฮะ
เขาบอกว่ากำไรขาหรือว่าข้อเท้าเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเหมือนเป็นกำไรทั้งสี่ข้าง นั่นไง
เรียกว่าเป็นถุงเงินถุงทอง สามปากคาบแก้วคือริมฝีปากล่างมันจะเป็นสีขาวๆเผือกๆเหมือนคาบแก้วมา
กีบเท้าทั้งสี่นะเป็นสีขาวเผือกเหมือนกันห้าในดวงตาเป็นสีฟ้าประกาย หกสะโพกข้างสีด่างทั้งซ้ายและขวามันจะเป็นด่างๆ ครับ
ลักษณะคือต้องเป็นหางดอกหรือว่าหางที่มีสีขาวแล้ววัวตัวนี้มันตรงตามตำรับโบราณพญาวัวเจ็ดอย่างหมดเลย
ชาวบ้านบอกว่าโอ้ยมันต้องให้โชคแน่ๆนะฮะทีนี้คุณสมจิตเขาบอกว่าลูกวัวตัวนี้นะเป็นตัวเมียคลอดออกมาวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะพาเจ้าพญาวัวตัวเนี้ยนะฮะเขาบอกว่าห้าเดือนก่อนเนี่ยนะเขาไปซื้อแม่วัวชื่อว่าศรีนวลเป็นพันธุ์บรามันมาจากอำเภอสำโรงทาบที่สุรินทร์ราคาสามหมื่น
ซึ่งเจ้าของบอกว่าแม่วัวตัวนี้มันตั้งท้องอยู่ขายมาพร้อมกับลูกในท้องจนกระทั่งหนึ่งธันวาคมกลางดึกแม่วัวสีนวลมันตกลูกออกมาตอนแรกนึกว่าเป็นวัวด่างธรรมดา
แต่พอดูเฮ้ยทำไมลักษณะมันพิเศษแบบนี้ล่ะทำไมมันสวยจังเลยเป็นลักษณะตามตำราคือพญาวัวเลย
นับว่าโชคดีมากซื้อแม่วัวได้ลูกวัวมาด้วย หลังจากนั้นไม่นานนะฮะลูกชายก็ถ่ายรูปเจ้าลูกวัวในโซเชียลลงไป มีคนหนึ่งติดต่อจากสุโขทัยขอซื้อลูกวัวตัวนี้ราคา ห้าแสนบาท เพราะมันลักษณะดีแต่เขาไม่ยอมขาย อยากจะเลี้ยงเอาไว้จนมันตายจากกันไป ตั้งชื่อให้เลยว่าน้องโพขาวหรือว่านครับอืมางพญาโพขาว
มันคลอดตอนกี่โมงว่า๒๒นาฬิกา๒๐นาทีหรือว่า๔ทุ่ม๒๐นาทีแล้วบ้านละที่๕๕หมู่๑๑คนก็อ่ะเดี๋ยวขอไปเสี่ยงโชคเดี๋ยววันนี้บ่ายบ่ายไม่รู้กันว่าพญาวัวจะให้โชคให้ราบหรือเปล่านะครับ

หายากด้วย